ช่วงสบายดีหรือเปล่านะคะวันนี้บันเทิงไทยรัฐค่ะ

กับคุณหวายปัญญาริสาสาวคนนี้บอกเลยว่าลงโซเชียล
ลงรูปแต่ละทีนะคะซีดซาสนั่นโซเชี ยลเลยเอ อนะคะ แซ่บมาก
วันนี้ค่ะเป็นโอกาสพิเศษจริงได้พูดคุยกับเธอนะคะ
ในช่วงสบายดีหรือเปล่าไปติดตามกันค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้สบายดีหรือเปล่าของเรานะคะ
อยู่กับสาวที่ฮอตมากนะคะ
ยุคนั้นต้องพูดถึงคนนี้เลยค่ะน้องหวายสวัสดีค่ะ

ต้องบอกว่าสมัยนั้นต้องห่างกันสักพัก
โอ้โห หาจะพักอย่างเดียวใช่

นึกย้อนไปในกี่ปีแล้วคะสมัยเด็กน้อยตอนนั้น

ปีแล้วเหรอ นี่พี่เจอน้องหวายเด็กๆสิบปีแล้ว
ซึ่งมันกลายเป็นแบบมากกว่าคนหนึ่งอาจจะเป็นกลุ่มกลุ่มนึง

หลายคนก็ถามช่วงนึงน้องหวายพอหมดสัญญาหายไปไหนมา
ค่ะก็ที่จริงไม่ได้หายหรอก
แต่ว่า ไม่ได้มีโอกาสได้ทำเพลง
แล้วก็เท่าที่ทราบมาหลายคน

หรือเวลาไปเจอผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จะบอกว่าไม่เคยทราบเลยว่า
หนูก็จะอ๋ออ๋อฟรีแลนซ์ค่ะอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะเหมือนอ๋อโอเคก็เริ่มติดต่อมา
จริงเหรอคือคือมีโมเมนต์ที่บอกว่าอยากลาวงการเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่า อ่าเหมือนเราเองเป็นคนที่
เพราะเวลาเราอยู่บนเวทีเรามีความสุขเวลาคนเชียร์อะไรเงี้ย แต่เหมือน
บางทีแล้วเวลาไปข้างนอก
หนู หนูก็ เลยรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าอืม
เราไม่ทำตรงนี้เราก็ไม่โดนใครวิจารณ์

แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วพอมาถามตัวเอง

คำถามต่อมาว่าน้องหวายจะมีซิงเกิ้ลไหมคะหรือว่าจะยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ย

เพลงอยู่ค่ะ แล้วก็อ่าตอนนี้ก็มีมีคนติดต่อมาอยากให้เล่นหนังเยอะ มาก เลย หนู แบบ อ่า หนูไม่เคยหนึ่งหนูไม่เคยแสดงสองหนูไม่เคยไม่เคยเรียน acting ใช่ ใช่ ใช่เอองานแสดง เออ เดี๋ยวรอลุ้นคำ
ต้อง รอลุ้นรอลุ้นคำ ตอบยังไม่บอก ตอบอยู่อ๋อแล้วก็ถ้าสมมติมีแฟนๆเดิน

ดีหรือเปล่าน้องหวายจะบอกว่าอะไรคะ หนูก็งงงงกับว่าอ๋อสวัสดีสบายดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยตีตีเนียนเป็นเพื่อนก็บอกใครอะอะไรอย่างเงี้ย ทีหลังใช่ เออ ไม่หรอก หวายนี่แหละเออค่ะ และนี่ค่ะคือตัวตนของน้องหวายมากนะคะ
แล้วก็บันเทิงไทยรัฐโดยพี่แจ๊กรีนก็มีของที่ ระลึกเล็ก อุ๊ยอะไรเนี่ย
หนูก็มองกระเป๋าอยู่ว่าเอากระเป๋าอะ
ของที่ระลึกค่ะสำหรับแขกรับเชิญให้จ้า
ไม่ต้องไหวไม่ได้ใจขนาดนั้นเป็นของที่ระลึกนะคะ
ข้างในมีเสื้อมีอะไรด้วย มีร่มด้วย

และน้องหวายก็เล่นเป็นเด็กไปเลยนะคะ
แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณหวายมากนะไว้โอกาสหน้ายังไงพี่ก็ support เสมอนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ

อย่ากลัวความคิดเห็นของคนอื่น เราแค่ต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำ
เปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมอง ดูน้องชอบกระเป๋าที่เราให้จริงๆนะ

เห็นความเปลี่ยนแปลงของหวายขนาดนี้แต่เธอก็ยังยืนยันยืนยันนะจ๊ะว่า
หน้าเธอเนี่ยโนศัลยกรรมนะจ๊ะ